สถิติเจ็ดวันอันตรายนับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาถึงสองมกรา
ตอนนี้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสาม ราย
บาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบหก ราย

ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งศพด้วย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้
ก็เลยทำให้คนขับรถเก่งนี้เสียชีวิตนะคะ
คือเหตุการณ์มีรถบัสคันหนึ่งวิ่งตามรถแท็กซี่สีชมพูมาค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะเนี่ยมาประสานงากับรถเก๋ง
แล้วรถตู้คันนี้ก็ผ่านไปได้นะคุณผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์ ออกมาอย่างเงี้นะ
ใช่คือเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์คับขันนะเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจ
เพราะเขาบอกว่ารถมันเสียหลักทำให้มันเบี่ยงข้ามฝั่งมาแบบนั้น
ภาพวงจรปิดเนี่ยนะคะอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชม เห็น เห็นชัดนะคะเนี่ย
ประสานงากันเต็มแรงแล้วก็ทำให้รถเก๋งเนี่ยนะคะหมุนคว้างมาไปชนกับแกรปไบค์อีกที

หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำในคลิปนี้นะคะ

เขากำลังโทรศัพท์ไปบอกหัวหน้า
โดยให้เหตุผลบอกว่าคนขับรถเก่งนั่นแหละ

เดี๋ยวยังไงไปฟังเสียงคลิป
การให้สัมภาษณ์ช่วงนี้หน่อยละกัน
ยังไงเนี่ยนะ ยังบอกว่าผมโดนชนอีกนะ
ใช่คือเอาใครจะบอกเหตุผลไหนก็เป็นมุมของเขา
แต่ว่าหลักฐานพยานต่างก็มี
เดี๋ยวให้ตำรวจเขาตรวจสอบอีกทีนึง

ก็ทำให้คนขับรถเก่งเสียชีวิต
คนขี่กราฟไบท์บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตำรวจได้สอบสวนชายเสื้อดำค่ะ
เป็นคนขับรถบัสทราบชื่อก็คือนายประยุทธ์เรพลอายุสามสิบเก้าปี

ขับรถออกจากอู่จะไปที่บริษัทย่านพหนโยธิน

รถเสียการทรงตัวคล้ายกับเหมือนพวงมาลัยค้างอะค่ะ
ก็เลยทำให้รถนั้นมันเบี่ยงกินเลนออกมาทางด้านขวา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เบี่ยงออกมาเอง

แต่ตำรวจเองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากความประมาท
ของคนขับที่ขับมาด้วยความรวดเร็วมากกว่า
หลักฐานชัดเจนยังไงรถบัตรก็ผิดอยู่ดี